มาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เกิดไฟไหม้ที่จังหวัดพยาวนะครับ
ก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนของประชาชน
เขตอำเภอดอกคำใต้เสียหายทั้งหลังแล้วครับ
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่เห็นไหมฮะไฟโหมกระหน่ำแบบนี้เลยนะครับ
ตำรวจสพดอกคำใต้ได้ประสานรถดับเพลิงร่วมสิบคัน
ระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเล็กที่ สองศูนย์ห้า นะครับหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
พร้อมกับเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงกว่า สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบ
จากการตรวจสอบบ้านที่ถูกเพลิงไหม้นะครับ

ขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในบริเวณบ้าน
แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าคือช่วงนี้นอกจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแล้ว
ยังมีกระแสลมที่พัดอย่างต่อเนื่องด้วย

ความเสียหายมูลค่ากว่า สามแสนบาทนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะเข้ามาทำการตรวจสอบ
อีกครั้งในช่วงสายของวันนี้แหละครับ